ส่องไฟให้แบบนี้ส่องไปส่องมา
ตกใจครับ
ไปเจองูค่ะตัวใหญ่เลยนะคะขดอยู่ในผนังบ้าน
พี่วินเขาก็เลยใช้บ่วงคล้องคอแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้

ออกมาจากผนังบ้านแบบนี้นะคะซึ่งเขาเล่าให้ฟังบอกเจ้าของบ้าน
ก็คือคุณลุงเสื้อสีม่วงเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้อยู่ในบ้านได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกักกัก

แต่ทีนี้เปิดฝ้าเพดานดูเห็นหางงูโผล่ออกมา
เอาไม่ใช่หนูแล้วล่ะหางหนูมันน่าจะไม่ใหญ่
ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้แจ้งกู้ภัยแจ้งพี่วินเข้ามาช่วย
จับงูเอาไปไว้ได้นะคะสรุปแล้วเสียงกุกกุกกักกัก
อย่าไว้วางใจว่าเป็นหนูนะคะจะเป็นงูได้นะคะ

มาตัวเดียวเขามากันสองตัวเขาเลื้อยมาที่สถานี

ชบุรี นอนอาบแดดกันสักนิดนึง แล้วก็ ครับ อ่าฮะ
เลื้อยเข้าไปที่จุดสำคัญเห็นไหมคะ
มีไฟฟ้าข้างในเต็มไปหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ต้องช่วยจับเอาไว้
เพราะว่าด้านหลังเป็นเสาส่งไฟฟ้าแรงสูง
ถ้าเขาเข้าไปที่จุดนั้นอาจจะทำให้ไฟฟ้าเกิดลัดวงจร
แล้วไฟจะดับทั้งเมืองราชบุรี

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตราชบุรี

บ้านทำความสะอาดเขาวิ่งหน้าตาตื่นมาแจ้ง
บอกว่าพี่งูเหลือมสองตัวตัวใหญ่เลย
ใกล้กับลานเสาไฟฟ้าแรงสูง
เจ้าหน้าที่เมื่อกี้ก็ตกออกตกใจเหมือนกันนะ
แม่บ้านบอกว่ามาได้ยังไงแม่บ้านก็สงสัยนะคะ
เพราะว่าบริเวณนี้จริงแล้วตาข่ายมีตาข่ายป้องกันสัตว์เลื้อยคลาน
เจ้าหน้าที่ประจำการไฟฟ้าราชบุรีบอกว่าหลังจากนี้จะต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
ข่ายนี่อาจจะต้องเล็กลงแล้วก็แข็งแรงมากขึ้น
ไม่แล้วดูพื้นที่มันไม่ได้เป็นแบบป่าไม่ได้เป็นต้นไม้นะ
อาจจะมาตามท่อตามอะไรนะ น่าจะเป็นตามท่อนะครับ ค่ะ
ดูแล้วขนลุกนะโอ้โห